ขอมือคนหลงรักเต้าพีเจหน่อยค่ะ
หลายคนหลงรักในความน่ารักของเต้าพีเจลูก
ลูกของแม่จุ๋ยกับพ่อพุทธคุณผู้ชม
เห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวน่ารักจริงเลยนะ

ถูกค่ะรวมไปถึงพี่แอนทองประสมเองก็หลงรักไม่ไหวเนี่ย

เปทองรับขวัญหลานไปเลยหนึ่งเส้น

แล้วแถมยังเป็นเส้นสุดท้ายที่อยู่ในตู้เซฟด้วยนะคะ

ใช่แต่เอาจริงน้องพีเจเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากคุณผู้ชมดูนะ
แก้มก็ยุ้ยผมก็ดกตาก็แป๋ว
แขนขานุบนิบไปหมดเลยอยากฟัดมากเลยอะ

ตอนนี้เอฟซีลูกเนี่ยแซงหน้าเอฟซีพ่อแม่ไปแล้วนะจ๊ะ

ใช่ค่ะตอนนี้หลายคนเป็นห่วงน้องมากนะ

หลายคนเนี่ยเห็นคลิปรักษาตัวแบบนี้ที่หนุ่มพุธเขาโพสต์เอาไว้
อดเป็นห่วงไม่ได้เนาะตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปอัปเดตผ่านคุณพ่อสุดหล่อกันหน่อยค่ะ
เขาก็ปกติเหมือนไม่ป่วยเลย
ก็ยังเล่นยังหัวเราะยังยิ้มแย้มสนุกสนาน

คนป่วยมันจะยมง่อมน้ำมูกไหล

เด็กเขาพอเวลาน้ำมูกไหลหรือว่ามีเสลดในคอ
เขาไม่รู้ว่าเขาจะแบบจัดการกับมันยังไง
กลัวว่าเขาจะโดนเจาะสายน้ำเกลือ
แต่ว่ายังไม่โดน ก็เลยแบบรอดไปอะไรอย่างนี้
อยากเจ็บแทน ขอเจ็บแทนได้ไหม
แล้วก็ภาวนาว่าอย่าเป็นหนักครับ

แต่ว่าก็ยังมีไอยังมีน้ำมูกไป
ยังต้องทานยายังต้องล้างจมูก
ส่วนคู่นี้ค่ะเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริง

วันก่อนประกาศข่าวดีไปเนาะว่าตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว
เมื่อวานนี้ก็เลยจัดงานแถลงข่าวไปเลย
คือต้องบอกว่าคู่นี้เขาสู้กันมานานมากเลยนะ
คือสู้กันมาตลอดแล้วก็ผิดหวังแล้ว
ผิดหวังอีกแต่พอรู้ว่าทำสำเร็จแน่นอนว่าสาวนิวเนี่ย
เขาดีใจจนน้ำตาไหลดิฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดี
ประมาณหกปีนะ หกปีแล้วคุณคิดดูว่าเขาต้องผ่าน
ความชอกช้ำมากี่ครั้งผ่านความผิดหวังมากี่ครั้ง
เออตอนนี้ค่ะอายุคันของคุณแม่นิวสามเดือนแล้วนะคะ
แต่จะเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าก่อนที่จะท้องสำเร็จเนี่ย
คุณนิวเขาฝันฝันว่าอย่างนี้ขึ้นไปเที่ยวบนดอย
แล้วดอยเนี่ยปิดก็เลยแอบไปเข้าบ้านคน
เปิดประตูไปปุ๊บปรากฏว่าเจอเด็กอยู่ในบ้าน
อันนี้ความฝันนะแล้วเสียงของคุณเป๊กเนี่ย
สามีก็ดังขึ้นมาว่าเอาคนนี้เอาคนนี้ หรอ
เฮ้ยหรือว่าเด็กที่มาเกิดจะเป็นเด็กคนนี้หรือเปล่า
ที่ขอมาหรือเปล่า ใช่ ถูกถูกต้องเลย ขอมาจากเทพหลายๆองค์
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเป๊กกับคุณนิวเนี่ย
เขาไปบนไว้หลายที่มากทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอก
แต่ละที่ขนลุกสุดสุดแต่ที่ยกให้เลยก็คือ
พระนางจามเทวีที่จังหวัดลำพูน
คือไปปุ๊บได้ปั๊บได้ดั่งใจเลยศักดิ์สิทธิ์มาก

มีคนเคยบอกว่าระวังนะขอเยอะแล้วจะไม่รู้ว่าไปแก้ที่ไหน
เราเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเราเคยขอ
แล้วเราไปที่ไหนแล้วสบายใจเราก็จะกลับไปขอบคุณ
จะต้องไปนี่เลยพระแม่จามเทวีก่อน
เพราะว่าน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่นิวไปขอ
ไปขอขมาเลยเป็นจริงเป็นจังเก่าองค์การอะไรอย่างนี้เลย
แล้วใช่แล้วแบบ
นิวคนเดียวเลยอะตรงวันนั้นแล้วก็ไม่เคยทำ ตั้งหลายที่
ทั้งบึงกาฬอุดรนครพนม ศาลหลักเมือง

ไปแก้ให้หมดด้วยนะแต่ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแม่ไว้ก่อน
อย่างตอนคุณพลอยฉันจำได้ว่าคุณไล่แก้บนทั่วเหนือจดใต้เลย
เหนื่อยมากจริงแต่ก็คุ้มค่าค่ะ